จริงหลายคนน่าจะได้เห็นภาพแล้วแหละมันเป็นคลิปออกมา
ที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ย
ดำน้ำไปใต้ทะเลของไทยที่เกาะพงัน
แล้วก็ไปจับสัตว์น้ำเอามาเซลฟี่
มีการเอาไม้เซลฟี่ไปเขียสัตว
น้ำเนี่ยคลิปนี้ค่ะคุณผู้ชมกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์เยอะเลย
เดี๋ยวให้ดูภาพแบบเต็มกันก่อนนะคะ
โอ้โหเนี่ยพอเห็นภาพแบบนี้แล้วหลายคนก็ใจไม่ดีค่ะ
คือเป็นห่วงแหละพวกสัตว์น้ำต่างนี้
มันเหมือนกับว่ามันถูกรบกวน
แล้วคือทั้งถ่ายรูปทั้งเอาไม้ไปเขียแบบนี้เนี่ยนะคะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อวันที่สามสิบสิงหาคม
ถือว่าเป็นหนึ่งในสมาชิกกลุ่มอนุรักษ์ธรรมชาติ
ใต้ท้องทะเลเกาะพงันเนี่ยเขาโพสต์คลิปวิดีโอนี้
ความยาวประมาณสามนาทีนะ
ชายชาวต่างชาติที่อยู่ที่เกาะพงัน
คือเขาดำน้ำลงไปใต้ท้องทะเลที่สุราธานี
แล้วในภาพเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่าเขาไปจับพวกสัตว์ทะเล
สัตว์ทะเลที่อยู่ตามแนวปาการังให้มันตื่นกลัว
แล้วก็เอาคลิปนี้มาแชร์ในโลกโซเชียล
เห็นแบบนี้แล้วโดนจวกยับเลยค่ะคุณผู้ชมถึงพฤติกรรมที่มันไม่เหมาะสม
แล้วบอกว่าการทำแบบนี้มันเป็นการทำร้ายสัตว์ที่อยู่ใต้ท้องทะเล
มันเป็นการรบกวนสัตว์ที่อยู่ใต้ท้องทะเล
แล้วก็มีการแจ้งสำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่สี่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี
บอกว่าให้ตรวจสอบหน่อยซิแบบนี้มันผิดกฎหมายนะ

ความคืบหน้าในเรื่องนี้ล่าสุดเนี่ยนะคะตำรวจสภเกาะพะงันเนี่ยไปตามตัวชาวต่างชาติทั้งสองคนได้แล้วนะ
ก็คือนายออติล่าสัญชาติสัญชาติฮังการีซึ่งเป็นครูสอนดำน้ำอยู่ที่เกาะพะงันนั่นแหละ
อีกคนนึงค่ะก็เป็นนายฟรานซิสโกซิโมเนตตี้เป็นชาวอิตาเลียน
ก็เปิดร้านอาหารอยู่บนเกาะพงันนำตัวทั้งสองคนเนี่ยนะคะมาสอบสวน
แล้วทั้งสองคนเขาก็ยอมรับว่าลงไปใต้ท้องทะเลที่เกาะพงันจริง
ได้จับสัตว์ทะเลมาถ่ายรูปเพื่อที่จะดึงดูดนักดำน้ำทั่วโลก
ให้มาสัมผัสความสวยงามให้มาสัมผัสความอุดมสมบูรณ์ใต้ท้องทะเล
และเดินทางมาเที่ยวมากขึ้นเขาบอกแบบนี้นะ

ก็ใช่ไงคือเขาก็พูดในมุมที่เขาหวังดี
มันโอเคแหละความหวังดีของเขามันถูกต้องแต่ว่า มันแค่ถ่ายภาพเฉยๆก็พอผิดวิธี
คือเขาบอกว่าหวังดีเข้าใจแต่วิธีการมันผิดวิธีการมันไม่ถูกต้อง
เขามีการบอกอีกด้วยนะบอกว่าก็เห็นว่าหลังจากโควิดสิบเก้ามันมาเนี่ย
มันก็ได้รับผลกระทบไงเพราะว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็ลดลง
ไม่มาเที่ยวทะเลไทยแบบเขาไม่รู้จริงว่าสิ่งที่เขาทำไปเนี่ยมันไม่เหมาะสม
แล้วก็รบกวนสัตว์ทะเลนี่เอาจริงนะตอนที่เขาให้ข้อมูลแบบนี้
เขาบอกเหตุผลแบบนี้ดิฉันยังงงอยู่เลยเพราะว่านี่เป็นครูสอนดำน้ำ
ครูสอนดำน้ำคือน่าจะเป็นกฎข้อแรกเลยที่บอกกับนักเรียนดำน้ำทุกคน
ถึงเรื่องเกี่ยวกับการรักษาความสวยงามใต้ท้องทะเล
นี่จะเป็นคนที่ต้องรู้ดีที่สุดว่าควรทำอย่างไรเวลาอยู่ใต้ท้องทะเล
ใช่ คือเขาต้องบอกวิธีการแหละแล้วก็มีการบอกด้วยนะว่าสิ่งที่เขาทำไปเนี่ย
เขาก็รู้เท่าไม่ถึงการเอ้าคนที่เห็นข่าวนี้ฟังข่าวนี้ก็จะบอกว่านี่ไง
หงายการ์ดรู้เท่าไม่ถึงการอีกแล้วเขาไม่รู้ว่าเขารบกวนสัตว์ทะเล
แล้วก็อยากขอโทษคนไทยที่ทำลงไปแต่ทีนี้ค่ะคุณผู้ชม
ตำรวจก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็ต้องดำเนินคดีกับชาวต่างชาติทั้งสองคน
ฐานก็คือเป็นผู้ฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนดในกฎกระทรวงธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
แล้วก็ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทนะคะ
ส่วนทางด้านในอำเภอกเกาะพงันเนี่ยก็บอกแล้วบอกว่าเตรียมจะเชิญผู้ประกอบการธุรกิจดำน้ำเนี่ย
กำชับเลยถึงพวกความจะต้องดูแลรักษาความอุดมสมบูรณ์ใต้ท้องทะเล
แล้วการบริการต้องไม่ส่งผลกระทบต่อสัตว์ใต้ท้องทะเล ต้องทำความเข้าใจกับนักดำน้ำ
แล้วก็ต้องเคารพกฎการดำน้ำด้วยแหมดูสิเพราะแต่ละภาพของเขาเนี่ยเห็นไหมคุณ
ทั้งปลาดาวเอยปลิงทะเลเอยหอยเอยอย่างนี้พอหลายคนเห็นแล้วก็ มีการตำหนิ
เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยก็มีการกำชับในเรื่องนี้แล้วนะคะแล้วก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาอีกนะคะ
แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดท้องทะเลไทยสวยงามมาก นะฮะถ่ายภาพก็พออย่าไปจับมัน